กลับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ สมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ประการที่หนึ่งที่ผมขออภิปรายในครั้งนี้
ก็ด้วยความเห็นด้วยกับข้อคัดค้าน ในญัตติที่เสนอ โดย ท่านสุทินคลังแสง
เสนอว่าให้ นายกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นการเห็นด้วยกับข้อเสนอในยติของคุณอัครเดช
และท่านเสรีวงศ์บรรเสรีสุวรรณภานนท์นะครับ ซึ่งท่านประธานก็ได้กรุณาว่าญัตติดังกล่าว
ได้รับการรับรองแล้วและไม่มีผู้ใดคัดค้านนะครับขณะเดียวกันก็มีข้อหารือ
ว่ามีความเห็นแตกต่างในข้อ หนึ่งร้อยห้า
ผมกลับเรียนท่านประธานว่าไม่ได้ขัดข้องว่าท่านประธานใช้ทั้งสองข้อ
คือข้อ คัดค้านตามข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ส่วนบางท่านก็เสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ไม่ได้เสนอเป็นญัตติ
เพราะฉะนั้นเราก็พินาควบคู่กันไปผมไม่ติดใจนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเวลาลงมติแล้วค่อยขออนุญาตเสนอท่านประธานว่าต้องเรียงตามนี้
ประการแรกก็คือว่า ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้

ผมเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้เนี่ยรู้และเข้าใจ
เพราะมีข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาก็ดี ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ดี
และข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่เราต้องใช้ร่วมกัน
เหตุผลที่ต้องอธิบายให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเข้าใจเนี่ย
เราอธิบายเรื่องเดียวกันเราพูดเรื่องเดียวกันแต่คนละมุมไม่เป็นไรครับ
ลำดับศักดิ์ชั้นชัดเจนครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ
รองลงมาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญรองลงมาคือพระราชบัญญัติ
แล้วก็ถ้าไปใช้ในส่วนราชการก็ใช้กฎกระทรวงก็ว่าไป
ในส่วนของรัฐสภาเช่นกันครับ
จากรัฐมนูลแล้วก็ต้องมาข้อบังคับรัฐสภาเป็นกฎหมายครับ
ไม่งั้นประชาชนจะเข้าใจว่าเรามาถกเถียงข้อบังคับรัฐสภา
แล้วไปใหญ่กว่ารัฐธรรมนูลได้อย่างไร
ก็ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ยครับออกตามรัฐ
ธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ต้องใช้คู่กันนะครับ
ถัดมาครับ การที่ท่านสมาชิกหลายท่านอภิปรายไปแล้ว
ผมไม่ได้ขัดข้องว่าความเห็นชอบของวุฒิสภา
ซึ่งมามีส่วนร่วมในมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
ตามที่ประชาชน สิบห้า ล้านเสียงเขาเห็นให้ความเห็นชอบมานั้นเนี่ย

ตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอรายชื่อ
ซึ่งเมื่อเช้าท่านสุทินก็เสนอรายชื่อไปแล้วตามญัตติดังกล่าว
แล้วที่ประชุมก็เขียนไว้อีกครับในข้อบังคับรัฐสภาว่า
ให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรับรองไม่ นะครับซึ่งก็ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ
ของจำนวนทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
ตามข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกท่านก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะครับ
ซึ่งก็อยู่ในหมวดเก้าการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ล้อมาส่วนใหญ่จากมาตรา สองเจ็ด
แต่ผมกลับเรียนท่านประธานไปยังพี่น้องประชาชน
เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าสภาเถียงอะไรกันอยู่ตั้งแต่เช้า
จนบัดนี้ยังไม่สามารถลงมติที่จะเลือกหรือไม่เลือกนายกรัฐมนตรีได้
เหตุผลก็คือว่า ข้อบังคับรัฐสภานั้นเนี่ย
เรามีอยู่ทั้งหมดที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ถ้าพี่น้องประชาชนจะติดตามดูไปด้วยกันเลยนะครับ

จะต้องใช้หมวดต่างร่วมกันครับ
ตั้งแต่หมวดหนึ่งอำนาจหน้าที่ของประธานรัฐสภา

หมวดสองการประชุมรัฐสภาวิธีประชุม
การเสนอยติการอภิปรายการลงมติ
ถ้าเราแยกหมวดหนึ่งหมวดใดแล้วบอกว่าขอใช้เฉพาะหมวด

โดยไม่สนใจข้อบังคับส่วนอื่นเลย
อันนี้ไม่ใช่การพิจารณาที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
และตกต้องตามข้อบังคับ

ถ้าท่านสมาชิกรัฐสภาจะเสนอชื่อหรือเสนอญัตติซ้ำ
ท่านก็ขอใช้การยกเว้นข้อบังคับ
โดยต้องใช้มติเสียงข้างมากของรัฐสภาในการยกเว้นข้อบังคับ
แต่เมื่อท่านสมาชิกรัฐสภา ท่านอัคเดช ท่านเสรี
และพวกผมเห็นว่าการเสนอรายชื่อ
เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ที่คุณหมอชนละนานได้เสนอเป็นยติ
เสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้น
เป็นยัตติที่ตกไปแล้ว
เพราะมติออกมาแล้วนะครับว่า สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ไม่สามารถให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาได้
ดังนั้นเมื่อเช้าเราก็รออยู่ครับว่า
จะมียัตติที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่

เราไม่ได้เห็นต่างกัน
ว่าญัตติเสนอชื่อคุณพิธาเสนอได้อีกหรือไม่

ประเด็นที่หนึ่งถ้าเป็นยติเหมือนเดิม

ต้องไปเสนอในสมัยประชุมหน้า
สมัยประชุมนี้เสนอไม่ได้เพราะเขียนว่า
ติใดตกไปแล้วห้ามนำยัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกัน
ขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกัน
เว้นแต่ญัตติที่ไม่ได้มีการลงมติ

หรือญัตติที่ท่านประธานรัฐสภาอนุญาต
ซึ่งท่านประธานก็ไม่สามารถอนุญาตได้
จึงขอความเห็นของที่ประชุมแห่งนี้ เพราะในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป ถ้าเมื่อเช้านะครับ ขออภัยนะครับ คุณพิธาไม่ได้อยู่ในห้องประชุมนี้แล้ว

เป็นเสนอคุณพิธาและพรรคการเมืองอื่นๆ
ไปรวมกับพรรคที่ไม่ใช่แปดพรรคเดิม

อาจจะไปรวมกับพรรคภูมิใจไทย

เราต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจครับว่า
ทำไมเราถึงต้องยึดข้อ สี่สิบเอ็ด เป็นหลัก

ยกเว้นข้อบังคับในที่ประชุมแห่งนี้

ลงมติเห็นชอบให้ยกเว้นข้อบังคับ

ขณะนี้สรุปว่าตั้งแต่เช้าจนปัจจุบันเนี่ย
ญัตติดังกล่าวยังเป็นญัตติ

คุณสุทินเสนอมาก็คือ
เหมือนเดิมเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม
เสนอซ้ำในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม

เพราะมีการลงมติไปแล้ว

โดยไม่ให้ความสำคัญกับมาตร

หมวดอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้

ในข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกมันยังมีข้อหนึ่งร้อยสาม

เดี๋ยวท่านสมาชิกท่านเสรีคงอธิบายต่อ
ชัดเจนครับว่าแม้การล้อกันจากรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง
ยังเขียนเลยว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก การเสนอดังกล่าว
ให้เสนอชื่ออย่างไรนะครับเสนอชื่ออย่างแล้วก็ให้รับรองอย่างไร
จริงอยู่ครับมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ

จนสิ้นกระแสความในบัญชีรายชื่อที่มีอยู่ เจ็ดแปด ท่าน
ที่ได้เสนอตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด แปดสิบเก้า มาก็ตามเนี่ย
มันยังระบุเลยครับ ว่าในการพิจารณาญัตติตามวรรคหนึ่ง

ว่าจะเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวหรือไม่
ผมย้ำนะครับว่าข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ต้องใช้ทั้งเล่มหากไม่อยากใช้บัตรข้อใดข้อหนึ่ง
ท่านต้องขอยกเว้นนะครับและญัตติดังกล่าว
ได้เสนอตามข้อสามสิบหก ไม่เสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือ
มีผู้รับรองถูกต้องเว้นแต่การรับรองเสนอชื่อบุคคล

ตามข้อ หนึ่งร้อยสามสิบหก ชัดเจนครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้
สภา ผู้แทนราษฎรก็ดี วุฒิสภาก็ดี รัฐสภาก็ดี
มีหน้าที่อะไรครับ พิจารณากฎหมาย ตั้งกระทู้ถาม พิจารณายติ
ท่านจะหาคำอะไรมาแปลกประหลาดไปกว่านี้ล่ะครับ
ให้ประชาชนสับสน ว่าไอ้ที่เสนอมาเนี่ย สิบสาม ก็ดี สิบเก้า ก็ดี
และต่อต่อไปไม่ใช่ยัตติ ท่านจะเรียกว่าอะไรครับ
ท่านจะบัญญัติศัพท์ใหม่ในรัฐสภานี่เหรอครับ
ผมกราบเรียนเลยครับว่าอย่าทำให้พี่น้องประชาชนสับสน

ความจริงผมพร้อมจะลงมติในทุกครั้ง
ไม่ว่าจะเสนอผู้ใดเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยให้ความเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง
ตามครรลองประชาธิปไตยและตามที่ได้รับฉันทามติ
ล้านเสียงในการโหวตมาตราสองเจ็ดสองมา

เมื่อท่านประธานพินาแล้วว่ายติดังกล่าวชอบนะครับ
แล้วก็ชัดเจนว่าไม่มีผู้ใดคัดค้าน
กราบเรียนท่านประธานว่าเมื่อถึงเวลาในการพิจารณายติ
ที่จะต้องลงมตินั้นผมก็จะกลับมายืนยันอีกครั้งว่า
ต้องเรียงตามลำดับในการพิจารณาตามที่ท่านอัคเดชท่านเสรี
แล้วจึงไปเข้าสู่เรื่องหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ

เพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ไม่เกิดความสับสน

พาดพิงไปถึงในระหว่างที่ผมทำหน้าที่เป็นเลขานุการ

หรือให้ความเห็นชอบตุลาการศาลปกครอง
สูงสุดว่าทำซ้ำได้
กราบเรียนประการที่หนึ่งเลยนะครับ มีบางห่วงบางตอนเป็นรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ และบางห่วงบางตอนเป็นห่วงรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อย
และบางห่วงบางตอนเกิดการสมัครซ้ำ

จึงต้องมีคำสั่งคอสชให้หยุดยุติไป
จริงอยู่ครับเพื่อนสมาชิกบางท่านไปยกตัวอย่างว่า

ถึงจะชัดเจนว่าห้ามกระทำ
กับผมก็ตีความกฎหมายมหาชนต่างท่านอย่างชัดเจนครับ
เพราะสมาชิกวุฒิสภามีหน้าที่ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง

บุคคลเข้าเป็นนายกรัฐมนตรี
เราถือปฏิบัติตามรัฐธรรมนูลมาตลอด
โดยเฉพาะการพฤติปฏิบัติ สี่ ปีที่ทำหน้าที่ร่วมกับท่าน
คือการพิจารณา ตรวจสอบคุณสมบัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม
ของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ

แต่ขออธิบายให้พี่น้องประชาชนและสภาแห่งนี้เข้าใจว่า
มันตรงกันชัดเจนทั้งในเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ
มันตรงกันชัดเจนในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ถูกยกร่าง

ไม่ว่าจะเป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
พระรำยัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกรรมการสิทธิมนุษยชน
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ซึ่งคงไม่ลงรายมาตรานะครับ

ระบุว่า ในกรณีที่วุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการสรรหาหรือคัดเลือกรายใด
ให้ดำเนินการสัญหาหรือคัดเลือกบุคคลใหม่แทนผู้นั้น
แล้วเสนอต่อวุฒิสภาเพื่อให้ความเห็นชอบต่อไป
โดยผู้ซึ่งไม่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาในครั้งนี้
จะเข้ารับการสัญหาในครั้งใหม่มิได้
ชัดเจนนะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้ง หกเจ็ด ฉบับ
เป็นสิ่งที่วุฒิสภาถือปฏิบัติสอดคล้องกับการทำหน้าที่
ในการพินาให้ความเห็นชอบ
ดังนั้นเมื่อวุฒิสภาต้องทำหน้าที่ตามบทเฉพาะการในมาตรา

ท่านก็ไปดำเนินการในกระบวนการของท่านต่อไปนะครับ

เมื่อจะพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ตามที่สภาผู้แทนราษฎรเสนอมา

ถ้าจะเปลี่ยนบุคคล ก็ต้องไม่สามารถเสนอซ้ำได้
แต่ถ้าซ้ำจะต้องเข้าข้อ สี่สิบเอ็ด คือ

ผมกราบเรียนยืนยันแล้วก็มีความเห็นสอดคล้องกับอาจารย์หลายท่านนะครับ

เมื่อท่านเดินต่อไป
ไม่ว่าจะเปลี่ยน ท่านว่าที่นายกคนใหม่ที่ยังเหลืออยู่ในบัญชีไปจนครบ

ถือว่ามีการเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป
ขออภัยท่านอาจารย์ที่ผมเคารพเมื่อสักครู่ท่านอภิปรายว่า
ต่อไปมันจะเกิดบรรทัดฐานหรือไม่เนี่ย

ประการที่สองท่านสามารถทำให้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงได้ครับ
ไม่ได้หมายความว่านายกรัฐมนตรีที่จะเสนอชื่อนายก
และข่าวต่อไปท่านสลับขั้วเปลี่ยนข้าง
เอาพักนู้นออกพักนี้เข้าอะไรก็แล้วแต่
ผมไม่ได้มายุโยงส่งเสริมนะครับ
มันคือเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป
เวลามองกฎหมายเวลาอธิบายให้ประชาชน
หรือมวลชนเข้าใจเนี่ยจำเป็นต้องอธิบายให้ครบถ้วน
ไม่ได้หมายความว่าจะเสนอชื่อบุคคลใดซ้ำไม่ได้
แต่ย้ำว่าจะต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป

ต้องไปเสนอในสมัยประชุมหน้า
กติกาเหล่านี้ยืนยันครับว่าเป็นหลัก
อันมั่นคงมาตลอดที่มี
สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาและรัฐสภา
เราต้องเคารพกติกาที่เราใช้ร่วมกัน

ดังนั้นเราเป็นสภา
ที่ทำหน้าที่นิติบัญญัติต้องเป็นตัวอย่างครับ

ข้อเสนอที่ท่านอยากจะยกเว้นข้อบังคับ
ท่านก็เสนอแต่วันนี้ไม่มีการเสนอยกเว้นข้อบังคับ
เพียงแต่ว่ามีผู้เห็นต่างคือท่านอัคเดชกับท่านเสรี
เห็นต่างว่าการเสนอยัตติดังกล่าว
กระทำซ้ำไม่ได้เพราะเป็นยติซ้ำเดิม
กระผมจึงมีความเห็นด้วยว่า
เราจะต้องลงมติในช่วงนั้นว่า
ญัตติดังกล่าวนั้นตกไปแล้ว
ไม่สามารถพิจารณาได้เป็นการทำหน้าที่ของ
สมาชิกรัฐสภาในการคัดค้านการเสนอยติดังกล่าวได้
ตามหน้าที่และอำนาจที่สภาได้รับมอบหมายจากประชาชน